ไหนก็มาทางสายร่ายรำแล้วไปดูหนูน้อยคนนี้หน่อย
รำต่อหน้าพญานาคองค์ดำอ่อนช้อยงดงามมากๆเลยคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
โอ้โหดูที่ลีลาการไล่รำ
เอวอ่อนมืออ่อนสวยงามจริง
แบบนี้คือการรำแบบว่ารำถวายบวงสวงพญานาค
ใช่เลยค่ะคือน้องเนี่ยรำถวายปู่ดำแสน
ตามความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับปู่ดำแสน
หรือเจ้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคาราชอืม
เล่านิดนึงปู่ดำแสนเนี่ยเป็นพญานาคในตระกูลกัณหาโคตมะนะคะ
ซึ่งก็เป็นในหนึ่งในสี่ตระกูลของพญานาคที่เชี่ยวชาญด้านการรบ

คือหน้าที่หลักขององค์ปู่เนี่ยนะ
จะต้องทำลายล้างคนชั่วร้ายหรือพญานาคที่ชั่วร้าย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อน้องเองก็คงมีความเชื่อความศรัทธาในพญานาคนะ
ก็มารำถวายแบบนี้ โอ้รำสวย
สวยงามจริงชุดก็สวยนะคะ
มีอีกหลายคลิปแหละเราไปตามดูได้
ให้ดูกันแบบนี้เผื่อใครจะติดต่อน้องไปไปรำแก้บนถวาย

สักทีคือให้ไปแก้บนเหรอให้จ้างน้องเข้าไปหรือจะให้ดิฉันไปลำเอง
เฮ้ยจ้างน้องเขาไปชี่คุณต้องไปแก้บน

รอก่อนขออยู่ยังไม่ได้ อย่าย้ำเรื่องนี้
เออเจ็บปวด เพิ่งผ่านมาหมาด คุณผู้ชมครับ